ยังคงตามกันต่อกรณีอุบัติเหตุรถบัสหมอลำคณะศิลปินภูไทยนะคะ
ประสบอุบัติเหตุพลิกคว่ำบนทางด่วนบางประอินบางนานะคะ
ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตเนี่ยสองศพ
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บเนี่ยสามสิบเอ็ดรายด้วยกัน
ในสองศพก็คือผู้จัดการของวง ครูเต้ยวัชรไกร ครูเต้ย
วัดเย็นวัฒนานะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยทางบ้านของครูเต้ยเนี่ย
เขาก็มีการจัดบรรยากาศนะจัดเรื่องของงานศพไปแล้วนะคะ
รองรับคิดว่าเย็นนี้แหละค่ะศพของครูเต้ยน่าจะไปถึงที่บ้านนะคะ
ส่วนเรามีคลิปอีกมุมหนึ่งค่ะขณะเกิดอุบัติเหตุ

เชิญค่ะ มันเห็นไงมันเปิดไฟเลี้ยวเห็นไหมมันเปิดไฟเลี้ยวมา มันเปิดไฟเลี้ยวเห็นไหมล่ะมันเปิดเปิดมามันโดด เนี่ย มันก็เปิดอะไรแต่มันไม่ตาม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
คือเห็นไหมมีรถบัตรคันหนึ่งเข้ามาก่อน
ในช่องด่านช่างน้ำหนัก เขาพ้นไป คันแรกเขาพ้นไป
คันที่สองเนี่ยตามมาซึ่งเป็นคันที่ประสบเหตุเนี่ยค่ะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะ
ครับ คันที่ประสบเหตุนี่แหละ บรรทุก
คณะมานะคะ กระชั้นชิดค่ะ มันกระชั้นชิดนะฮะ
เบี่ยงหลบไม่ทันนะสุดท้ายกลายเป็นว่าเสียหลักเห็นไหมคะ
ชนเข้าแบบนี้ค่ะจนกระทั่ง แบรีเออร์ทางกั้นทางแยกนะฮะ
ก็เลยปีนขึ้นไปเลย คือช่องซ้ายสุดเนี่ยเป็นด่านชั่งน้ำหนัก
นะคะ กล้องวงจรปิดบริเวณถนนกาญจนาภิเษก
หมายเลขเก้าบางปะอินบางนามุ่งหน้าบางปะอินนะคะ
ก่อนถึงด่านช่างน้ำหนักสักประมาณห้าร้อยเมตรช่วงเขตคลองสามวา
กรุงเทพมหานครเหตุการณ์เนี่ยเกิดคือตีสี่ของวันที่สิบห้าธันวาคมที่ผ่านมา
นี่แหละค่ะเป็นช่วงที่เกิดเหตุนะคะช่องทางเบี่ยงเพื่อให้รถบรรทุก
รถบรรทุกเข้าทางซ้ายด่านช่างน้ำหนัก
บริเวณไหล่ทางด้านซ้ายเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมฮะกลายเป็นว่า
คันแรกเนี่ยผ่านไปรถคันแรกเนี่ยเป็นรถบรรทุก
บรรทุกอุปกรณ์ของเวทีครับรถคันที่สองที่ประสบเหตุเนี่ย
บรรทุกหลายชีวิตของคณะศิลปินภูไทยนะคะแดนเซอร์นักร้อง
คือจะเข้าช่องท้ายเหมือนกันแต่มารู้ทีหลังว่านั่นคือด่านช่างน้ำหนัก
ครับ ก็เลยจะเปลี่ยนเลนแต่เปลี่ยนไม่ทันแล้วนะคะ
กลายเป็นว่าเสียหลักพลิกตะแคงชนติดกับรั้วเหล็กของถนน
จนทำให้รั้วเหล็กเสียหายแล้วก็เสาไฟฟ้าหักหนึ่งต้นด้วย
อุบัติเหตุครั้งนี้ค่ะมีผู้เสียชีวิตถูกอัดก๊อปปี้ติดอยู่ในซากรถสองราย
คนแรกก็คือครูเต้ยเป็นผู้จัดการวงนะคะ
ชื่อจริงคือนายวัชรไกรเย็นวัฒนาอายุยี่สิบแปดปีครับ
เป็นคุณครูสอนเต้นด้วยนะคะ ผู้เสียชีวิตรายที่สอง
ส่วนผู้บาดเจ็บสามสิบเอ็ดรายเนี่ยก็ถูกนำตัว
ส่งโรงพยาบาลต่างกันดังกราฟิกที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะ
ทีนี้เรามีโอกาสพูดคุยกับนายอำนาจอุดมลาบอายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นคนขับรถบัตรคันที่ไปประสบเหตุบอกว่า
หลังจากเสร็จการแสดงที่ตลาดปรัฐวิกรย่านนวมิน
ตนเองได้ขับรถตามรถบรรทุกอุปกรณ์เวที
วันรุ่งขึ้นพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
จุดเกิดเหตุเห็นไหมเป็นด่านช่างน้ำหนัก
รถบรรทุกอุปกรณ์เขาก็เลยขับเข้าด่านตามปกติ
ด่านช่างน้ำหนักอะนะ ตัวเขาขับตามมาติดติด
พอรู้ว่าเป็นด่านช่างน้ำหนักเนี่ยพยายามที่จะขับออกอย่างกระทันหัน
แต่รถเนี่ยคือขับออกไม่ทันกลายเป็นว่ารถบัตรเนี่ย
ปีนเข้ากับเกาะกลางทำให้เสียหลักพลิกคว่ำเทกระจาดแบบนี้ค่ะ
ส่วนบรรยากาศที่บ้านของครูเต้ยนะคะที่ตำบลลำพานอำเภอเมืองกาลสินค่ะ
ตอนนี้บรรดายญาติแล้วก็เพื่อน ช่วยกันจัดเตรียมสถานที่
เพื่อเตรียมรองรับศพของครูเต้ยตั้งบำเพ็ญกุศลศพที่นี่นะคะ
คิดว่าศพของครูเต้ยน่าจะมาถึงบ้านของครูเต้ย
ซึ่งเป็นบ้านงานช่วงเย็นวันนี้ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ของครูเต้ยคือนายเกรียงไกรเย็นวัฒนา
แล้วก็คุณแม่สถาพรอนุศาสตร์เนี่ยก็ยังอยู่ในอาการช็อกนะคะ
ทำใจไม่ได้ที่ต้องเสียลูกชายไปอย่างกระทันหัน
แล้วครูเต้ยเนี่ยเป็นเด็กกระตันยูด้วย
คนที่เป็นพ่อเนี่ยเอาแต่ร้องไห้กอดภาพถ่ายของลูกชาย
ไม่ยอมพูดจากับใครค่ะส่วนคุณแม่ก็เล่าให้เราฟังทั้งน้ำตานะคะ
บอกว่าสามีของตนเองอดีตก็เคยเป็นหมอลำนะ
แล้วก็เป็นเพื่อนรักกับหมอลำวีรพงศ์วงศิลป์เป็นหัวหน้าคณะศิลปินภูไทย
หลังจากนั้นก็ฝากครูเต้ยนี่แหละเข้าเป็นลูกวง
จนกลายเป็นลูกรักของหมอลำวีรพงศ์นะคะ จนกระทั่งได้เป็นผู้จัดการวงค่ะ
เต้ยถือว่าเป็นเสาหลักในการหาเลี้ยงครอบครัว
แล้วก็กำลังจะสร้างบ้านให้กับพ่อแม่ด้วยแต่ก็มาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตซะก่อน
อยากบอกให้ลูกรู้ว่าแม่ฮักลูกที่สุดเลย
เบิดหัวใจ แล้วก็บ่มีอิหยังสิตอบแทนได้
แม่นได้เฮือนหลังผ่านฟ้าแม่ก็บ่ได้สะออน แม่ก็บ่อยากอยู่ถ้าบ่มีลูกอยู่
บอกลูกไปเลยในใจของแม่แม่ฮักลูกที่สุด
มีผู้ใดคือลูกเจ้าของอยู่ทหารก็เป็นลูกเจ้าของ

ชาติหน้ามีจริงมาเกิดนำแม่ใหม่นะลูก
คุณแม่กับครูเต้ยผู้เสียชีวิตเนี่ยสนิทกัน
เพราะครูเต้ยเนี่ยเวลาไปแสดงที่ต่างเนี่ยนะ
เวลาได้พวงมาลัยมาได้ค่าจ้างสินน้ำใจต่างเนี่ย
แบ่งส่วนใหญ่ของเงินเลยนะมาให้คุณแม่
ครูเต้ยเขาเต้นเก่งเขาเต้นเก่งมาก
ก็จะอยู่แถวหน้าของวงเวลาออกไปเต้นหน้าเวที
หน้าตาดีด้วยเออเขาเต้นได้หมดทุกอย่างแล้วก็

ใช่เป็นผู้จัดการวงนะคะ
เพื่อนสนิทของครูเต้ยชื่อว่าคุณพัฒนากรแสงใส
อายุยี่สิบเก้าปีบอกว่าตนเองกับครูเต้ยเนี่ย
เพื่อนรักกันมาตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยมหาสารคาม
ไม่น่าเชื่อว่าเพื่อนจะอายุสั้นขนาดนี้
ก่อนเกิดเหตุยังโทรศัพท์คุยกันอยู่เลยนะคะ

ทำให้คนที่รู้จักเพื่อนเสียใจ
แล้วก็ทำใจไม่ได้คือมันเร็วเกินไป

ทุกอย่างเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดหมดเลยค่ะ

คือเต้ยอะ

เออถ้างานปิดปิดฤดูการนี้

ก็คือคุยกันเสร็จสับ
แล้วทีนี้ยังไม่ถึงวันที่มันจะบวชเลย

ขอให้เพื่อนไปสู่พบภูมิที่ดีครับ
ก็จะอยู่ในใจเพื่อนตลอดไป
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็จะคิดถึงเต้ยเหมือนเดิมครับ ครูเต้ยเนี่ยมีแต่คนรักนะ นะคะครูเต้ยเรียนจบคณะศิลปกรรมศาสตร์เอกศิลปะการแสดงจากมหาวิทยาลัยใช่ครับ
มหาสารคาม จากนั้นก็เดินทางตามความฝันแล้วก็ไปหาประสบการณ์ทำงานเป็นนักเต้นรำในกรุงเทพนะคะ ก่อนที่หมอลำวีรพงษ์
จะชักชวนให้มาร่วมวงเป็นทั้งครูสอนเต้นแล้วก็เป็นทั้งผู้จัดการวงด้วย ค่ะ ใช่ ในโซเชียลคนเขาก็เอาคลิปเก่าๆที่ครูเต้ยแสดงเอาไว้เนี่ยโพสต์ไว้อะไรจำนวนมากเลย นะครับอืม